กับเรื่องราวของการออกกำลังกาย

สาวในวงการบันเทิงของเราคุณแม่นี่แหละค่ะ

วันนี้บันเทิงไทยรัฐนำมาให้ดูสามท่านด้วยกันค่ะ

ตัวเธอเองเนี่ยค่ะเป็นคุณแม่สายฟิตแอนดเฟิร์ม

ทุ่มเทในการออกกำลังกายแบบสุดเลยล่ะค่ะ

เป็นฟิตเน็ตส่วนตัวไปเลยคุณผู้ชม
แล้วเรื่องอาหารการกินคุณแม่เขาก็ไม่พร่องนะจ๊ะบอกเลย
เขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับในการดูแลรูปร่างจนจนหุ่นเป็นเอลเอสแบบนี้คุณผู้ชมอิจฉาเนาะ

เลือกทานอาหารด้วยคุณผู้ชมแล้วก็มีวินัยกับตัวเองแบบสุดค่ะ
คนต่อมาไม่มีชื่อแม่คนนี้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ

ว่าใครที่ได้เห็นรูปร่างของสาวเจนนี่ต้องบอกคำเดียวว่า
สุดยอดเป็นคุณแม่ที่รูปร่างดีแบบไม่มีทิติจริงค่ะ
แถมยังคลองฉายาหน้าเด็กตลอดการค่ะ
เห็นหุ่นเอลเอสบ้างร่างเล็กแบบนี้นะคะ
แต่ก็แฝงไปด้วยความฟิตแอนด์เฟิร์มแล้วก็สตรองจริงค่ะ
ซึ่งรูปร่างแบบนี้นะคะกว่าจะได้มาคุณผู้ชม
เธอบอกว่าเธอเอาใจใส่เรื่องสุขภาพเป็นที่สุดค่ะ
แล้วก็อดแซวไม่ได้ด้วยนะคะว่ามีคุณสามีเนี่ยค่ะ
เป็นเทรนเนอร์นะคะคอยดูแลตลอดเลยค่ะคุณมิกกี้ค่ะ
มีหนำซ้ำนะคะยังมีลูกสาวตัวน้อยค่ะ
คอยให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนี่ดูภาพ
เวลาเขาออกกำลังกายทั้งครอบครัวมีความสุขมากจริงค่ะ
ปิดท้ายกับคุณแม่ลูกสองคนนี้ค่ะคุณเนยโชติการนี่
แขนขายาวออกกำลังกายตลอดค่ะนะคะ
แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่เธอหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมดูแลรูปร่างของตัวเองเนี่ยค่ะ
เธอก็เป็นคนที่ออกกำลังกายฟิตมากนะคะนี่มีเทรนเนอร์น้อยด้วยเนาะอากินลูกชายค่ะนะคะ
ซึ่งแม้บางครั้งนะคะลูกสองคนเนาะก็จะมาคอยขัดจังหวะบ้าง

แต่ต้องบอกว่าเธอก็ไม่ท้อนะคะแล้วออกกำลังกายมาหุ่นเฟิร์มจริงค่ะ
แล้วเขาบอกว่าออกกำลังกายปั้นซิกแพคได้ทุกที่จริงค่ะ
ที่สำคัญเขามีเคล็ดลับนะที่ไหนที่ปั้นได้ดีที่สุด
นั่นก็คือห้องน้ำคุณผู้ชม

แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนลูกจะเข้าใจหัวอกคุณแม่เนยแล้วล่ะค่ะ
พร้อมใจกันมาออกกำลังกายพร้อมกันไปเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่านะคะก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะคะ
แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเห็นแบบนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจเนาะ
คุณแม่ลูกสองก็ยุ่งแต่ว่ามาออกกำลังกายได้ปลีกเวลาได้อันนี้ต้องชื่นชมนะคะ